ไปดูเหตุการณ์ที่ระยองกันหน่อยค่ะหญิงสาวชาวจังหวัดระยองสองคน
โอ้โหลุ้นระทึกเอาชีวิตรอดมากเจอชายชะกันเกือบสิบคน
รุมทุบรถเก๋งแล้วก็จะทำร้ายร่างกายอะ โอ้โหผู้หญิงแค่สองคนนะคะ ครับ
หนีตายกันเลยเร่งเครื่องถอยรถหนีเอาชีวิตรอดอย่างหุดหวิด
ทีมข่าวทรัฐทีวีติดต่อไปยังหญิงสาวผู้เสียหายทั้งสองคนนะคะ
เธอก็ยินดีให้ข้อมูลกับเรานะพาเราไปดูสภาพรถเนี่ย
ดูสิโอ้โหคุณ กระจกแตกหูช้างห้อยขนาดนี้รถยับเลยโอ้โหยับเยิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกสี่คันขี่มาเสริมทับค่ะ
ชายชะกันเกือบ แปดถึงเก้า คนเนี่ยลงมาจากรถไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร
หมวกกันน็อกทุบกระจกรถจนกระจกฝั่งคนขับแตก
จากนั้นผู้ชายก็ใช้มือล้วงเข้ามากระชากผมของผู้หญิงที่อยู่ฝั่งคนขับ

ส่วนชายวัยรุ่นที่เหลือค่ะช่วยกันใช้หมวกกันน็อกเนี่ยทุบกระจกรถรอบคันเลย
แล้วก็พยายามจะเปิดประตูเพื่อฉุดเธอทั้งคู่ลงไปทำร้าย
เธอเลยตัดสินใจเข้าเกียร์ถอยแล้วก็เหยียบมิดเลยค่ะ
ฝ่าวงล้อมกลุ่มชายชะกันออกมาแล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด
ซึ่งกลุ่มชายชะกันใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ถึงสามนาทีเลยนะคะ
จากนั้นเธอก็เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลแล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะมาก
เธอเล่าให้ฟังอีกนะว่าหนึ่งในกลุ่มชายชะกันเนี่ยเธอจำได้
คนหนึ่งเป็นสามีของเพื่อนสาวในกลุ่มเพื่อนที่คบหากันอยู่
เธอก็เลยคาดการณ์ว่าเอ๊ะ เรื่องที่เธอถูกทำร้ายเนี่ยอาจจะมาจากสาเหตุที่ในวันเดียวกันนั้นเนี่ย
เธอสองคนเพิ่งจะมีการนัดเจรจากับเพื่อนสาวในกลุ่มเพราะความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิง
เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าสามีของผู้หญิงคู่กรณีไม่พอใจหรือเปล่า
เลยนัดพักพวกรวมตัวกันมารุมทำร้ายพวกเธอ

เป็นเรื่องที่เพื่อนผู้หญิงด้วยกันผิดใจกันเองทะเลาะกันเองบาดหมางกันเองซึ่งผู้ชายไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยตั้งแต่ที่แรก
แต่ผู้ชายนะคะคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือมีการเข้ามาแทรกแซง ข่มขู่ คุกคามเรานะคะ ด้วยด้วยรายละเอียดก็คือมันมัน แล้วก็ข่มขู่คุกคามเรา
เราก็เลยขอนัดที่จะคุยกันปรับความเข้าใจกันแต่เหตุการณ์ที่ได้ก็คือกลับกลายเป็น โดนรุมทำร้าย
ร้อยตำรวจเอกเลิศศักดิ์วังคีรีรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยองก็บอกนะคะว่า
ได้ลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อม
ประกอบกับคำให้การของหญิงสาวผู้เสียหายทั้งสองคนแล้วด้วย
คาดว่าสาเหตุก็คงจะมาจากอย่างที่เธอว่า
คือปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนจริงนั่นแหละ
ผู้ก่อเหตุน่าจะมีประมาณสักสิบคนได้
ก็จะมีการออกหมายเรียกกลุ่มชายชะกันทั้งหมดมาทำการสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดี ตามกฎหมาย ค่ะ ผู้หญิงทะเลาะกัน อืม ง่ายๆ คือผู้หญิงอะเขามีปัญหากัน มีปัญหาบาดหมาง จิตใจกันอีกอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนเหมือนเคลียร์ไม่ได้เอาแฟนกับพวกเนี่ยมารุมอีกฝ่ายหนึ่ง